ของโควิดสิบเก้าแต่เป็นเรื่องของการฉีดวัคซีน
ร้องเพลงรอมาสองเดือนได้จำได้ไหมนักเรียนปวชที่ภูเก็ต
นี่ฮะฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้าเข็มสองเข้าไป
ผมร่วงจะหมดหัวแล้วเนี่ยผมยังจำภาพมุมนี้ได้เลยที่เป็นข่าว

เดือนแล้วยังไม่มีหน่วยงานไหนมาเคาะประตูช่วยเหลือเลย
นายบดินนักเรียนปวชปีสองครับของเทคโนแห่งหนึ่งในภูเก็ตเนี่ย
คือประมาณกลางเดือนกรกฎาคมนู้นนะไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เข็มสอง
จากนั้นอีกสองสัปดาห์ผมร่วงเกือบหมดหัวแล้วกันนะฮะ
คือเขาบอกว่าโอ้โหพี่วัคซีนโควิดสิบเก้าแน่
เพราะว่าหมอบอกเองบอกวัคซีนน่าจะทำให้เม็ดเลือดขาวของคุณนั้นผิดปกติ
เลยทำให้อาการจำพวกแบบโรคพุ่มพวง

ใช่แต่ก็ไม่มีหน่วยงานไหนมาช่วยเหลือ
มาร้องเรียนสื่อมวลชนจนเป็นข่าวไปแล้วรอบนึง
ตอนนั้นนะโอ้โหกระทรวงสาธารณสุขมาเลยนะ
สั่งการไปที่สปสชที่ดูแล
เรื่องของคนที่ได้รับผลกระทบจากการฉีดวัคซีนในเรื่องนี้
พอสปสชรับเรื่องไปบอกว่า
เดี๋ยวจะติดต่อมาจนกระทั่งวันนี้หายเงียบนะฮะ

ที่สำคัญผมเขาก็ยังไม่ขึ้นฮะ
คือไม่ขึ้นมาเหมือนเดิมไปไหนมาไหนอาย
เป็นผมผมก็อายนะฮะก็เลยเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
เข้ามารับผิดชอบรักษาให้เขาหน่อย
นี่คือผลกระทบจากวัคซีนล่ะแล้วไอ้วัคซีนฉีดไปแล้วเท่าไหร่
ฉี่ไปแล้วเท่าไหร่เมื่อวานนี้ครับยอดของวันที่ยี่สิบสามธันวาคมนะครับ
วันเดียวได้ฉีดไปนะครับ สี่แสนสองหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบหก โดสนะครับแล้วก็เข็มแรก หกหมื่นสองพัน นะฮะ
แล้วก็เข็มต่อไปเนี่ยก็เข็มสามเนี่ยเกือบหกล้านเข็มสี่ก็แสนกว่านะฮะ
แล้วสะสมล่ะสะสมร้อยเอ็ดล้านโดสครับผมพูดตัวเลขกลมก็แล้วกัน
แต่จริงมันจะร้อยสองล้านโดสแล้วล่ะ ประมาณนั้นแล้วนะครับ